เป็นปมร้อนสะเทือนวงการเชื่อว่าใครหลายต่อหลายคนเนี่ยน่าก็จะติดตามไปพร้อมๆกับเรามาหลายวันแล้ว นั่นเอง ใช่ ค่ะ
ระหว่างเรื่องราวของพี่ธัญญาที่กลับมาทวงตำแหน่งเมียหลวงยืนหนึ่งนั่นเองค่ะ
และกับน้องอิงอิงนะคะก็หลังจากที่พี่ธัญญายื่นคำขาดไปถึงสามีว่าให้จัดการเรื่องนี้ให้มันเด็ดขาดนะคะ
หลายคนก็รอดูทีท่าของพี่เป๊กสัญชัยค่ะว่าจะออกมาชี้แจงเรื่องราวที่เกิดขึ้นภายในครอบครัวเนี่ยยังไงบ้างนะคะ
ล่าสุดมีความเคลื่อนไหวของพี่เป๊กผ่านทางทนายเจมส์นะคะ
มายุ่งกับเมียที่เคารพคบไม่ได้พี่ชายท่านหนึ่งกล่าวไว้
เออก็รู้อยู่แล้วพี่ชายคนไหนเพราะลงรูปคู่สักขนาดนี้นะฮะ
พร้อมกับอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้น
กับครอบครัวของครอบครัวเองตระกูลด้วยนะคะ
แก้ไขปัญหาด้วยสันติวิธี
ยุติทุกเรื่องที่อาจจะมีผลกระทบต่อจิตใจลูกนั่นเองค่ะ
แล้วก็เห็นแก่ประโยชน์ของลูกมาเป็นอันดับหนึ่ง
จากนั้นบันเทิงไทยรัฐสอบถามทนายเจมส์โดยตรงนะคะได้รับคำตอบว่าตอนนี้
ธัญญาตัดสินใจที่จะไม่ฟ้องร้องดำเนินคดีกับอิงอิงนักศึกษาคู่กรณีแล้วนะคะ
เพราะว่าเห็นว่าตอนนี้โดนสังคมถล่มหนักมากพออยู่แล้ว
แต่ก็ขอให้ต่างคนต่างอยู่ไม่มาวุ่นวายกันอีกค่ะ
และถ้าหากคู่กรณียังไม่หยุดเรื่องฟ้องร้องอาจจะเดินหน้าต่อได้นะคะ
ขณะเดียวกันที่พี่เป๊กสัญชัยเองก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นมากนักนะคะ
แล้วก็อยากให้ยุติเรื่องนี้เพราะเป็นห่วงความรู้สึกของน้องลียาลูกสาวนั่นเองค่ะ
แต่จริงเมื่อคืนนี้เชื่อว่าหลายคนก็ไม่ได้นอนดีหรอก
เพราะว่าในส่วนของอินสตราแกรมของฝั่งน้องอิงอิงเนี่ยเขามีการเปิดเคลื่อนไหว
แล้วก็เปิดให้หลายคนกลับเข้ามาคอมเมนต์กันได้
เพราะฉะนั้นเนี่ยในคอมเมนต์ที่ตาม

มีแต่ข้อความเดือดทั้งนั้นเลย
เอาเป็นว่าไปหาอ่านกันเอาเองนะคะขี้เกียจพูดมันยาวเมื่อยปากเออนะคะ
คุณค่ะอาจจะได้แบบว่าแสดงอาการอารมณ์ไม่ได้เต็มที่กันละกันนะคะ